คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะได้ยินเสียงกันแล้วนะคะและแน่นอนค่ะ
ใจไปพร้อมๆกันนะคะสามารถติดตามฟังได้ทุกอาทิตย์
แบบนี้แหละจะเจอกันในไทยรัฐออนไลน์ค่ะในเว็บไซต์
ความรักไม่มีใครเก่งกว่าใครอยู่ที่ใครตั้งสติได้
ก่อนกันนี่คือสิ่งที่บอกกันเสมอเพราะฉะนั้นพื้นที่
ตรงนี้ก็ไม่มีใครเก่งกว่ากูรูความรักไม่มีจริงหรอก
ค่ะ และมีแค่ณวินาทีนี้เรายังไม่ได้รักเจ้าของ
เรื่องหรือเรายังไม่ได้รักคนคนนั้นเท่าที่เจ้าของ
เรื่องเขารักเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างมองด้วยเหตุ
ผลมองด้วยสติมาช่วยกันเบรกเท่านั้นเองนะคะเดือนส่ง
ท้ายปลายปีค่ะวันนี้เป็นคำถามหนึ่งที่ยังผูกพัน
เกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง อะไม่ได้ค่ะวันนี้ปัญหา
เศรษฐกิจแทบจะเป็นปัญหาที่ตีคู่มากับโควิดเลยนะคะ
และแน่นอนคนไทยเราคือคนที่มีน้ำจิตน้ำใจอยาก
ช่วยเหลือแต่เชื่อไหมคะหลายๆครั้งการคิดอยากให้
ของเราทำให้คนบางคนอยากได้อยากได้อยากได้และ
อยากได้จนกลายเป็นทรยศหักหลังลองติดตามคำถามของ
วันนี้ดูนะคะอะส่งเข้ามาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณอ้อย
พี่ชื่อนกนะคะปัจจุบันอายุห้าสิบห้าปีแล้วพี่นกแต่งงาน
แล้วก็มีลูกแล้วสองคนตอนนี้มีปัญหาที่อยากขอคำปรึกษา
ค่ะ พี่เป็นพนักงานออฟฟิศกินเงินเดือนเหมือนคนทั่วไป
สามีรับราชการนะคะส่วนลูกคนโตกำลังเรียนมหาวิทยาลัย
ปีสามคนเล็กเพิ่งเข้าปีหนึ่งครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยค่ะ
มีเงินกินใช้แบบเดือนชนเดือนเดือนไหนไม่พอใช้
หรือจำเป็นต้องซื้อข้าวของเครื่องใช้ก็จะไปรูดบัตร
เครดิตหรือว่าใช้บัตรกดเงินสดแล้วค่อยผ่อนจ่ายทีหลัง
นะคะก็ถือเป็นครอบครัวกลางๆเนาะซึ่งอาจจะเหน็ด
เหนื่อยหน่อยในบางเดือน ชีวิตครอบครัวพี่ก็เรื่อยๆค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยจนเมื่อสองปีที่แล้วน้องในออฟฟิศ
ที่สนิทมากๆมาขอความช่วยเหลือค่ะเขาขอให้พี่ช่วย
หาแหล่งเงินกู้นอกระบบให้เขาพี่ก็งงนะคะก่อนหน้านี้
น้องเขาก็ดูไม่น่ามีปัญหาอะไร ดูมีเงินใช้ส่งลูก
สามคนเรียนแล้วก็โรงเรียนเอกชนด้วยจะเป็นพี่มากกว่า
ที่ชอบปรึกษาปัญหาชีวิตให้เขาฟังและพี่ก็เลยถาม
ถ่ายว่าเกิดอะไรขึ้นนะทำไมทุกครั้งไม่เคยมีปัญหาแต่
คนนี้ดูเหมือนว่าน้องมีปัญหาเขาก็เลยร้องไห้ฟูม
ไฟล์บอกว่าเขากับสามีปกติเนี่ยนอกจากทำงานบริษัทแล้ว
เขามีรายได้เสริมค่ะมาจากการเขียนหวยส่งโพยหวยซึ่ง
เอาจริงๆมันผิดกฎหมายนะคะช่วงแรกก็รับส่งหวยให้
เจ้ามือปกติ กินส่วนต่างนิดหน่อยทำให้มีรายได้
เพิ่มแต่เพราะความโลภของคนค่ะคุณอ้อยหลายๆงวด
สองผัวเมียเลยอุบอิบงุบงิบไม่ส่งโพยบ้างแอบรับหวย
เองบ้างจนมีงวดหนึ่งแจ็คพอตค่ะมีคนถูกหลายแสน
บาททำให้เขาและสามีต้องเอาเงินเก็บมาจ่ายและยัง
ดเงินจากบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดที่มีมาจ่าย
ต้องไปจ่ายให้กับคนที่ถูกนะคะตั้งแต่ตอนนั้นมา
ส่งผลให้เขาหาเงินมาหมุนจ่ายค่าบัตรค่าผ่อน
บ้านค่างวดรถและตอนนี้ลูกจะเปิดเทอมอีกเขา
หมุนเงินไม่ทันก็เลยต้องหากู้เงินนอกระบบเพราะว่า
ตอนนี้รุ่นน้องบอกว่าเขาติดเครดิตบูโรไม่สามารถทำเรื่อง
กู้เงินในระบบได้พี่ฟังแล้วก็เห็นใจหัวอกคนเป็น
แม่ด้วยกันค่ะลูกกำลังจะเปิดเทอมแต่เราไม่มีปัญญา
ส่งเสียลูกมันน่าเศร้าเหลือเกินสำหรับชีวิตคน
เป็นพ่อเป็นแม่ พี่ยอมรับว่าสงสารเขามากแล้วก็คิด
แทนว่าเฮ้ยกู้เงินนอกระบบเนี่ยดอกมันโหดนะและเวลา
เขามาทวงมันน่ากลัวมากพี่ก็เลยยื่นข้อเสนอไปว่าเอา
อย่างนี้ ตอนนี้พี่มีบัตรกดเงินสดที่มีวงเงินเต็มอยู่
สองใบรวมรวมก็เจ็ดหมื่นบาทพี่จะให้เขายืมไปหมุน
ก่อนแต่เขาต้องผ่อนบัตรคืนให้พี่ทุกเดือนนะตอนนั้น
รุ่นน้องทั้งขอบคุณทั้งร้องไห้บอกว่าพี่เป็นคนเดียว
ที่ช่วยเหลือเขาได้เขาบอกว่าจะไม่ลืมบุญคุณพี่
เลยพร้อมสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะผ่อนจ่ายทุกเดือน
แน่นอน หลังจากที่เขาได้เงินไปเขาก็ผ่อนปกตินะคะแต่
จะจ่ายเป็นขั้นแต่ทุกงวดนะเขาจะจ่ายพอเข้าเดือน
ที่เจ็ดเดือนที่แปดเอาล่ะสิธนาคารเริ่มโทรมาหาพี่
ให้ชำระค่าบัตร พอพี่ไปบอกเขา เขาก็จะบอกอ๋ออ๋อลืม
ลืมเดี๋ยวจ่ายให้เขาก็จะจ่ายเลทมาเรื่อยๆแต่พี่ก็
ยังโอเคเพราะอย่างน้อยก็จ่ายจนเมื่อกลางปีของปี
นี้แหละค่ะพอเงินเดือนออกอยู่ดีน้องเขาก็หายไป
เลยไม่มาทำงานอีกเลยโทรหาก็ไม่ติดทุกคนในออฟฟิศงงกัน
ไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่สบายหรือเปล่าแต่ตอนนั้นเนี่ย
ใจพี่เริ่มตุ้มๆต่อมๆละหลังจากเขาขาดงานไป
เกือบอาทิตย์ด้วยความร้อนใจก็เลยไปหาเขาที่บ้าน ปรากฏ
ว่าบ้านเขาปิดเงียบติดป้ายให้เช่าพี่ก็เลยไปถามข้าง
บ้านได้ความว่ารุ่นน้องคนนี้ย้ายออกไปตั้งแต่สิ้นเดือน
เพราะเขาไม่จ่ายค่าเช่าบ้านหลายเดือนแล้วเจ้าของบ้าน
ก็เลยให้ย้ายออก พี่งงมากไหนเขาบอกว่าเขาต้องจ่ายค่า
ผ่อนบ้านเลยเงินไม่พอใช้แต่พี่กลับมารู้ความจริงว่า
เนี่ยคือบ้านที่เขาเช่า หืม นอกจากนี้คนแถวนั้นยัง
บอกว่าบ้านนี้มีแต่คนมาทวงเงินไม่แปลกเลยที่จะหนี
ไป คุณอ้อยคะ ตอนนั้นพี่ตัวชา สรุปน้องที่พี่ไว้ใจ
เชื่อใจเขาโกหกพี่ทั้งหมดเลย วินาทีนั้นรู้ชะตากรรม
เลยค่ะพี่โดนชิ่งแน่แน่นี่บัตรกดเงินสดพี่ต้องจ่าย
เองแน่ๆพี่ไม่รู้จะทำยังไงสามีก็ไม่กล้าบอกเพราะว่า
เคยให้กฎเหล็กข้อหนึ่งว่าอย่าให้รู้นะว่าเราเอา
เงินไปให้คนอื่นยืมเขาเอาเรื่องเราแน่เพราะว่าเราเนี่ย
ก็ไม่ได้รวย อีกอย่างการให้ใครยืมเงินมันเหมือนว่าเรา
กำลังสร้างความลำบากให้กับตัวเอง พี่สำนึกกับคำ
เตือนของสามีแล้วค่ะคุณอ้อย ทุกวันนี้ต้องเจียดเงินมา
หนี้ให้กับเงินที่เราไม่ได้ใช้สักบาท เรื่องนี้ทำ
เครียดมากแล้วล่าสุดกลับต้องปวดหัวมากขึ้นเพราะ
สามีต้องการจะใช้เงินสดในส่วนนั้นเขาถามพี่ก็เลย
อิดอิดออดออดบอกปัดไปจนเขาชักสงสัยจนพี่ต้องยอม
สารภาพความจริงว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น สามีพี่
โกรธมากเลยค่ะเราทะเลาะกันบ้านแทบแตกสามีอาละวาด
พี่ทั้งด่าทั้งว่าหาว่าพี่โง่และบ้าพี่ทำได้แค่
้มหน้ายอมรับไม่กล้าเถียงเพราะพี่ทำผิดจริง
ตั้งแต่วันที่เขารู้จนวันนี้พี่เข้าหน้าเขาไม่ติด
เลยค่ะเรามีปากเสียงกันแทบทุกวันพี่ร้องไห้ทุกวัน
เลยรู้นะคะว่าพี่ผิดเขาไม่ต้องช่วยพี่จ่ายก็ได้แต่
พี่ก็ไม่อยากให้เขาด่าไม่อยากให้เขาว่าพี่แค่นี้
พี่ก็เสียใจมากพอแล้วพี่พูดอะไรเขาก็ไม่ฟังจน
ไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องทำยังไงพี่เครียดมากเลยค่ะคุณอ้อย
คะ พอจะมีวิธีพูดหรือคำแนะนำอะไรช่วยพี่บ้าง
ไหมอย่างน้อยให้สามีพี่รับฟังและไม่ด่าพี่ก็ยัง
ดีค่ะ โอ้โหพี่นกขา ไม่รู้ว่าเราจะหวังเกินไปหรือ
เปล่านะเข้าใจความเจ็บปวดนี้ของพี่นะคะเงินเงิน
ทองทองมันมักจะโยงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของหัว
ใจ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเราได้ยินกันแบบนี้บ่อย
แต่บางทีเราก็ต้องเมตตาให้ถูกคน คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดมีให้เห็นเยอะแยะ
โดยเฉพาะช่วงนี้นะมิจฉาชีพมากมายมาในหลากหลายรูปแบบค่ะ
หลากหลายสไตล์ด้วยบางคนใช้ความรักเข้ามาเล่นกับหัวใจ
สุดท้ายตลบหลังค่ะเห็นว่าพังมานักต่อนักแล้ว
วันนี้พอคุณมีน้ำใจน้อยลง ก็พอจะเข้าใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเจอคนไม่น่าไว้ใจเยอะมาก แต่เมื่อวันนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว
เปลี่ยนอดีตไม่ได้ต้องใช้สิ่งนี้เป็นบทเรียนค่ะ
พี่อยากช่วยเขาแต่พี่ลืมมองไปว่าสิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้คืออะไร
เขาไปโกงมาค่ะกับคนอื่นเขายังทำได้
ทำไมจะทำกับเราไม่ได้คะแต่นั่นแหละพี่บอกว่าพี่สงสารเขามาก
อกเห็นใจในความเป็นแม่แต่การเป็นแม่เป็นพ่อที่โกงชาวบ้าน
อันนี้ก็ต้องเตือนตัวเองเหมือนกันกับคนอื่นเขาทำได้
กับเราทำไมเขาจะทำไม่ได้ล่ะคะแต่เมื่อเกิดความผิดพลาดแล้ว
วันนี้ต้องรับผิดชอบกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น
สามีกำลังโกรธมากค่ะก็ต้องทำความเข้าใจเขา
ว่าต่อให้เป็นเราเราก็โกรธพี่ลองคิดถึงมุมเขาใจเขาใจเราเนอะ
ถ้าวันหนึ่งพี่รู้ว่าสามีเอาเงินไปให้คนอื่นยืมจนที่บ้านเริ่มลำบาก
พี่จะรู้สึกยังไงนะคะจะให้สามีไม่ด่าพี่
ตอนนี้ทำไม่ได้หรอกค่ะรับรอง ความช็อกความไม่เคยรู้มาก่อน
ภรรยาเอาเงินที่เก็บเอาไว้ไปช่วยคนอื่นขนาดนี้
มีอะไรไม่ปรึกษาไม่เห็นเลยว่าครอบครัวเราก็ยังลำบากอยู่
นี่คือสารพัดสาเหตุที่ทำให้เขาหยุดโกรธไม่ได้ง่าย
แต่ต้องปรับที่ใจเราค่ะพี่ เมื่อเขาพูด เราก็ทำได้แค่สำนึกผิด
และบอกกับเขาว่า ฉันเข้าใจเธอนะ
เป็นฉัน ฉันก็โมโห อาจจะโมโหมากกว่าเธอหลายเท่านัก
แต่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะปรึกษาเธอทุกเรื่อง
ขอโทษอีกครั้ง กราบแล้วกราบอีกยังไม่ชดเชยความผิดที่เราทำเลย
แต่เราพลาดไปแล้ว ตอนที่เธอเจ็บเราเจ็บกว่าอีกนะ
เราจะรับผิดชอบความผิดที่เกิดขึ้นโดยการชำระหนี้ทั้งหมดเอง
ไม่ใช่ว่าเรามีแต่เราไม่อยากให้สามีที่เรารัก
ลูกและครอบครัวที่เรารักต้องบาดเจ็บและลำบากไปกับความผิดพลาด
เกิดจากการเชื่อคนอื่นมากเกินไป เราทำได้แค่นี้จริงๆค่ะพี่คะ
เวลาน่าจะทำให้ทุกอย่างเบาลง เขาคงโกรธและด่าเราจนเหนื่อยอะค่ะ
เพราะในที่สุดคนเรานะคะปัญหาใหญ่ไม่เท่าปัญหาใหม่
คือตอนนี้เขายังตกออกตกใจเมื่อรู้ความจริงจากสิ่งที่คิดมาตลอดว่า
เฮ้ยยังมีเงินเก็บอยู่เกือบแสนมารู้อีกที
เงินก้อนนี้ย่อยสลายไปเรียบร้อยและย่อยสลายไปจากที่โดนโกง
โกงความเมตตาปราณีจากคนที่เป็นภรรยาแล้วไม่ปรึกษาสามีเลย
การแจ้งความ ไม่รู้สิบางทีมันอาจบางคนอาจจะบอกว่า
ไม่เห็นช่วยอะไรเยอะเลยแต่อย่างน้อยทำไว้เป็นหลักฐานก็ยังดีนะคะ
บอกสามีด้วยว่าเราได้ดำเนินการอะไรบ้าง ในวันที่เขาเย็นลง
นอกจากการขอโทษขอบคุณเขาด้วยที่ยังให้อภัย
ยังให้เราเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวและจากนี้ไปคิดเสมอค่ะ
ครอบครัวคือทีมเดียวกับเราอย่าตัดสินใจคนเดียว
หรือทำอะไรโดยไม่ปรึกษาตัดสินใจโดยภารการ
คิดว่าเขาคงไม่รู้เราดูแลปัญหาที่เกิดขึ้นได้
ไม่ว่าจะโกหกหรือบอกไม่หมดอะค่ะมารู้ทีหลังพังกว่าทั้งนั้นแหละ
อย่างน้อยเมื่อเรามีทีมครอบครัว คนหนึ่งเป็นเบรก
คนหนึ่งเป็นคันเร่งก็ยังดี ดีกว่าเหยียบคันเร่งคันเร่ง
เป็นคนใจดีใจดีจนวันนี้ใจดีกับเขา
ใจร้ายต่อครอบครัวเรา ไม่แน่ใจจริงๆว่าจะสามารถ
ให้คำปรึกษาแบบไหนได้เพราะสิ่งที่เป็นทั้งหมด
มันคือความผิดพลาดจริงเข้าใจมุมพี่นกนะคะ
โหสามีเมื่อไหร่จะเลิกด่าสักที แต่นั่นแหละ
มันไม่ใช่แค่ความโกรธแต่มันคือความเสียใจอะค่ะพี่นก
ก็เลยอยากให้ทำความเข้าใจก่อนอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเลย
และแน่นอนที่สุดวันนี้ประนอมหนี้ไหวไหม
ลองคุยกับธนาคารอะไรที่จะสามารถช่วยเหลือกันได้บ้าง
มีคนเยอะแยะมากมายมีหนี้มากกว่าพี่นกอีก
และไม่สามารถหาเงินได้เท่าพี่นกด้วยแต่เขามีการประนอมหนี้
บริหารจัดการทรัพย์สินหนี้สินค่อยๆทยอยจ่ายไม่ได้หนี
แต่ค่อยๆจ่ายเผื่อจะทำให้ภาระที่หนักอึ้งเบาลงได้บ้างหรือเปล่า
ในส่วนของสามีเราลองหาวิธีการในการที่จะสร้างความมั่นใจให้เขามากขึ้น
เช่น อะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ เขาจะได้เห็นรายรับรายจ่ายของบ้าน
บัตรต่างๆนานาเขาจะได้รู้ว่าถ้าเกิดจะต้องเอาไปใช้ต้องทำยังไงบ้าง
ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเป็นการ confirm หรือสร้างความน่าไว้วางใจขึ้นมาอีกรอบ
และลำบากจะเรียกคืนวันนี้ขั้นตอนแห่งการเรียกคืนความไว้วางใจ
นกอาจต้องเหนื่อยหน่อยใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งความละเอียดละออ
ในการสร้างความมั่นใจให้เขากลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะบทเรียนหนนี้
คนที่เจ็บที่สุดไม่ใช่เราแต่คือครอบครัวนะคะระมัดระวังนะ
วันนี้มีมาในหลายรูปแบบเหลือเกินค่ะตอนทำรายการพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
มีน้องหลายๆคนมานั่งคุยกันบางคนหลอกให้รักอะ
แล้วไม่ใช่หลอกให้รักแบบหลักเดือนนะคะ หลอกให้รักเป็นปีๆรู้ตัวอีกที
ฉันกำลังตกลุมรักกับมิจฉาชีพที่ปอกลอกเอาเงินไปแทบหมด
ยังคุยกันเลยว่านี่ถ้าเกิดขโมยเงินนะใช้เวลาสั้นกว่านี้
แต่วันนี้มันไม่เนียนไงคะหลอกให้รักค่อยฟูมฟักความรักไปเรื่อย
แล้วก็สูบเงินไปเรื่อยมิจฉาชีพมีมาในหลายรูปแบบ
ไม่ได้บอกว่าอย่ามีน้ำใจแต่ก่อนจะช่วยใคร
มั่นใจหรือยังว่าเรามีมากพอ หรือก่อนจะช่วยใคร
มั่นใจหรือยังว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแบบเลวร้ายที่สุด
เราจะรับมือกับปัญหานี้ยังไงนะคะไม่ได้ให้มองโลกแง่ร้าย
แต่ให้มองโลกตามหลักความเป็นจริง
ขอบคุณค่ะพี่นกค่ะส่งกำลังใจให้
ขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวแบบนี้ไปได้เวลาช่วยได้ทุกแผลค่ะ
ใครมีคำถามทยอยส่งมาได้เรื่อยนะคะ
และเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ